หัสวีค่ะวันนี้ดีเดย์คุณผู้ชมค่ะ
เป็นวันแรกจะได้เข้าฉากประชันกับนางเอกซุปตาตัวแม่คุณอ้ำพัชราภานะ
ในโปรเจกต์ละครฟอร์มยักษ์เรื่องลมพัดผ่านดาวค่ะ อืม
ทั้งสวยทั้งหล่ออะไรกันเนี่ย
เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าตื่นเต้นมากเลย
ตื่นเต้นแบบเหมือนหัวใจเนี่ยมันจะหลุดออกมาจากอกเลยนะ
แล้วก่อนหน้านี้ทำการบ้านเต็มที่เลย
สำคัญที่สุดก็คือไปฟิตร่างกายมาให้พร้อมค่ะ
โดยเฉพาะการวิ่งให้เลือดมันสูบฉีด
เวลาถ่ายละครนี่นะดึกดื่นแค่ไหนอึดแค่ไหนจะต้องทนให้ได้ค่ะ
ส่วนนี้อีกหนึ่งหนุ่มหล่อเมื่อสักครู่เห็นภาพขึ้นมาแล้ว
ติ๊กเจษฎาพรนะเป็นทั้งผู้จัดละครแล้วก็แสดงนำเรื่องนี้ด้วย
บอกว่าเจอพี่เขาแล้ววันฟิตติ้งโอ้โหสุภาพน่ารักแล้วก็เป็นกันเองมาก
ค่ะ ที่สำคัญค่ะ โอ้โห ใจมันอ่อน

จะต้องสนุกแน่นอนค่ะ

ฉากแรกที่ต้องเจอเท่าที่อ่านบทนะคะต้อง

เจอเลยเจอตั้งแต่คิวแรกเลย

เจอกัน เกือบสิบฉาก

วิ่งให้ใจมันเต้นให้ใจมันสั่นรัวก่อน

พี่ติ๊กเป็นคนที่อบอุ่นละมุนมาก

พี่ติ๊กก็จะแซวในเรื่องของการโพสต์ท่า
จริงผมกับพี่ติ๊กก็ชอบปากเหมือนกัน

พอผู้ชายผู้ชายมันก็จะคุยกันง่าย

นะคะก็โทรมาบอกว่าเนี่ยแหละค่ะ

ลมพัดผ่านดาวโปรเจกต์นี้รับรองว่าปังแน่นอนค่ะ

ได้เห็นแม่อ้ำมากลับมาเล่นละครแล้วเนาะ ถูกต้อง